เหตุการณ์นี้ตามความคืบหน้าให้จับคนร้ายได้นะคะ
ที่ไปก่อเหตุยิงใส่ผู้ชายอีกคนนึง
ที่เขาบอกว่าคบหาผู้หญิงคนเดียวกับเขา ครับ
ผู้ชายสองคนคบผู้หญิงคนเดียวกัน

เขาก็ตกลงแบ่งวันกันว่าใครอยู่ด้วยกันวันไหน

ใช่ค่ะแต่วันนั้นไปเจออีกฝ่ายนึง
แล้วเหมือนกับโมโหอะไม่รู้ยังไงยิงใส่ผู้ชายอีกคนนึง

นายธนาเดชสิริรักษาธรรมอายุ

ก็มีแฟนสาวนั่งซ้อนท้ายเห็นไหมคะ ครับ
ขี่ไปแล้ววกกลับมาจอดดักรอ
นายสาธิตแตงอ่อนคนเจ็บหมวกสีส้มมา
รถวิ่งหนี โดนยิงใส่เลย

นายธนาเดชยิงใส่หลายนัดมาก
กระสุนเข้าที่กลางหลังสี่นัดที่ท้องหนึ่งนัดที่ขาอีกหนึ่งนัด

เจ็บหนักเลยนะนายธนเดชผู้ก่อเหตุ

เดี๋ยวมีวินมาขึ้นวินไปพร้อมกับแฟนสาวแล้วหนีไป

ยิงไปอุ้ยเกือบสิบนัดนะคะ

เนี่ยวินมาพอดีค่ะพี่อุ๋ยคุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะ

อันนี้ขึ้น มาสองคนผู้ชายผู้หญิง แต่ซ้อนสามกันไป
เหตุการณ์มันเกิดขึ้น สิบหก มกราคมค่ะ ซอยจ่าโสดเก้า
ถนนเรียบทางรถไฟสายเก่าปากน้ำย่านบางนากรุงเทพนะคะ
จากเหตุการณ์นี้ล่าสุดก็คือตำรวจสนบังนา
พร้อมด้วยกองกำกับการสืบสวนนครบันห้า
จับตัวผู้ก่อเหตุได้เขาหนีไปอยู่ชนบุรี
นายธนาเดชผู้ก่อเหตุยอมรับว่าตัวเองก่อเหตุจริง
สาเหตุคือความหึงหวงก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปตั้งแต่ต้นข่าว
เขาบอกว่าผมกับสาธิตคนเจ็บมีแฟนคนเดียวกัน
คบกับผู้หญิงคนเดียวกันแต่เราสามคนตกลงกันว่าแบ่งวันกันนะ
แบ่งวันกันนะวันไหนใครอยู่กับผู้หญิงเนี่ยแบ่งกันเลย
แต่มันมีปัญหาก็คือไอ้ที่แบ่งกันเนี่ยปากก็ว่าแบ่งไง
แต่พอเอาเข้าจริงก็ไม่พอใจกันไงก็ทะเลาะกันมีปากเสียงกันทะเลาะกันมาตลอด
วันเกิดเหตุค่ะฝ่ายหญิงมาหานายธนเดชผู้ต้องหาที่อยู่ในห้องเช่าไม่ห่างจากจุดเกิดเหตุเท่าไหร่
ระหว่างนั้นนายสาธิตตามมา ก็เลยทะเลาะกัน ครับ
ตัวผู้ต้องหาบอกว่าก็พาฝ่ายหญิงเนี่ยออกมาจากจุดเกิดเหตุเพราะไม่อยากจะมีปากเสียงอะ
แต่นายสาธิตคนเจ็บตามมาหาเรื่องขี่รถตามมาหาเรื่อง
สุดท้ายมันก็เลยเนี่ยมันเกิดเรื่องที่เกิดขึ้นคือจอดรถเลยยิงใส่เลยนะคะ
ผู้ต้องหาบอกว่าผมยิงไปแปดนัด แล้วก็พาแฟนสาวเนี่ยขึ้นรถจักรยานยนต์รับจ้าง
หนีไปไปขึ้นแท็กซี่ต่อไปสุพรรณบุรีแล้วกลับมากรุงเทพแล้วไปพัทยาชลบุรี โอ้โห
แล้วสองคนนี้เขาก็อยู่ด้วยกันในห้องพักอะสิบกว่าวันจนตำรวจตามไปจับฝ่ายชายได้อะนะคะ
แต่เขาอ้างแบบนี้ค่ะครับตัวนายธนเดชผู้ต้องหาบอกว่าไม่ได้จะยิงให้ตายนะ
แต่ตั้งใจจะยิงให้เจ็บ เพราะว่าเขาก็ค่อนข้างจะชำนาญเรื่องของอาวุธปืน
ถ้าจะยิงให้ตายห่างแค่นั้นอะตายไปแล้วโอ้โหแค่จะยิงให้เจ็บ
โอ้โหตำรวจก็แจ้งข้อหาพยายามฆ่านะคะและข้อหาความผิดตามพรบออาวุธปืน
นำตัวไปสอบประคำที่สนบังนาก็คือท้องที่ที่เกิดเหตุนะคะ
พรุ่งนี้จะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วก็ฝากขังค่ะ
โอ้นี่เดินสายข้ามจังหวัดหนีไปหลายวันนะเนี่ย อืม

ก็อยู่ด้วยกันระหว่างหนีก็อยู่ด้วยกัน
คุณไม่ห่วงอีกฝั่งมั้งเลยเหรอ ค่ะ

เป็นจะตายยังไงก็ไม่รู้เนี่ยฮะแต่ตอนนี้บาดเจ็บอยู่นะฮะ